วันนี้ตกอกตกใจเอามือทาบอกแบบใจหายวาบเลยจริง
กับอุบัติเหตุรถชนคุณผู้ชมขาของทีมงานพี่เอ๋เชิญยิ้ม
เขาประสบอุบัติเหตุชนเข้ากับรถบรรทุกขนปูนคุณผู้ชม
รถบรรทุกปูนคือดูจากสภาพขออภัยนะ
เห็นแล้วแบบว่ารอดมาได้ก็ปฏิหาร

อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้ค่ะ
เป็นการเดินทางกลับหลังจากที่พี่เอ๋และทีมงาน
ไปร่วมทำบุญงานบวชให้กับคนที่ ไม่ได้รู้จักนะฮะ
แต่ว่าพี่เอ๋ก็เติมบุญให้กับตัวเองแบบนี้อยู่เสมออยู่แล้ว
รถของทีมงานพี่เอ๋เนี่ยวิ่งมาทางตรงอยู่ดีนึกภาพตามนะ
แล้วรถบรรทุกปูนเนี่ยกลับรถกระทันหัน
เป็นไงก็ชนเขาเต็มคุณผู้ชมนะฮะ
โอ้โหเบรกไม่ทันค่ะชนเข้าอย่างแรงเลย

หลายคนบอกรวมถึงพี่เอ๋ด้วยว่าโอ้โหรอดมาได้ก็ปฏิหารจริง
คือด้านหน้าได้รับความเสียหายค่อนข้างหนักเลยนะ
เห็นรถแล้วคือไม่อยากจะนึกเลยว่าคนในรถเจ็บหนักขนาดไหน
พี่เอ๋บอกในไลฟ์เฟซบุ๊คค่ะบอกว่าคันนี้นั่งกันมาสี่คนค่ะ
แต่คนที่เจ็บหนักที่สุดคือหัวแตกแค่นั้นเอง
นะฮะเนี่ยหลายคนบอกว่าหายใจคว่ำแทนจริงนะ
แฟนเพจของพี่เอ๋บอกว่าบุญรักษาทีมงานจริง
หรืออาจจะเป็นอามลูกชายของพี่เอ๋ที่เสียชีวิตไปแล้ว
คอยมาปกป้องคุ้มครองทุกคนในคณะให้ปลอดภัยก็เป็นไปได้
อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แล้วพอพูดถึงเรื่องความเชื่อก็ต้องถามถึงพระดีของขลังในรถของทีมงานกันหน่อย
พี่เอ๋บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าพระในรถก็คือพ่อฮุกโจ้ค่ะ
ทีมงานเขาเคารพ นับถือแบบ นั้นนะฮะ แต่เหลือเชื่อนะ
ส่วนพระที่อยู่กับตัวทีมงานเนี่ยก็ยังมีอีกหลายองค์ด้วย
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตนะป้ายทะเบียนคนที่คันที่ประสบปฏิเหตุเนี่ย
เลขอะไรฟังกันดีแล้วกันแปดห้าเก้าสองเนี่ยคุณผู้ชมนะ
แต่ใดก็แล้วแต่ก็ต้องชื่นชมคนขับที่ยังมีสติประคองพวงมาลัยมาได้ดีที่สุด
ที่สำคัญเขาคาดเข็มขัดนิรภัยกันด้วย แหมใจหายใจคว่ำจริง
ต่อเนื่องกับเรื่องของตัวเลขกันเลยค่ะไปที่เจ้าแม่แตนกันบ้างไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไร
ตั๊กกะแตนชนระดาจำได้ไหมงวดที่แล้วเนี่ยให้ตรงมาเลยคล้ายกับเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งไปแล้ว
หลายคนเลยจับตามองงวดนี้เจ้าแม่แตนจะแสดงอภินิหารอะไรอีกหรือเปล่า
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะพี่ตั๊กกะแตนจัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะบอก เอฟ ซี แบบไม่มีกั๊กเลย
งวดนี้ชอบมากชอบอยู่เลขเดียวเลย เลขอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐนะจะทำหน้าที่มอนิเตอร์ให้คุณผู้ชมเอง
ตัวเลขที่เกิดขึ้นในงานบวชลูกชายบุญธรรมของพี่ตั๊กกะแตนเนี่ยจะมีตัวเลขอะไรบ้าง
รอติดตามก็แล้วกันห้าสามสามว่าจะออกหรือเปล่าแต่จริงสามสามงวดที่แล้วดิฉันตามลูก
เป็นไงหมายเลข
ที่แล้วกริ๊บงวดนี้อาจจะกรี๊ดก็ได้

ไม่แน่เชอรี่อย่าเพิ่งยอมแพ้นะบอกว่าเลขเบิ้ลมาหลายงวดแล้วงวดนี้อาจจะเข้าสักเป้าก็ได้

หก พฤษภาคม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคุณผู้ ชมนะ เจ้าต่อไปแม่ไม่หยิบ แล้วใช่ไหม ค่ะ